จอดอยู่หลังรถพ่วงรถพ่วงอีกคันหนึ่งขับมาชน

เฮียนตั้งแต่วันแรกเลย

ก็จะมีขาคนยืนอยู่ไม่มีตัว

ถึงขั้นต้องโทรศัพท์มาบอกว่า

คุณหมีเนี่ยมาร้องไห้อยู่ที่สอนอตลอด
อดเวลา ขนหัวลุก ลุกแบบ ทั้งตัวมันมีความรู้สึก อย่างเงี้ย

อยู่หลังพี่เลยค่ะยืนอยู่ข้างหลังเลยค่ะ